คุณผู้ชมคะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
เป็นลูกอดีตข้าราชการทหาร
อยู่บ้านพักคนเดียวแล้วก็คุ้มคลั่งอีท่าไหนไม่รู้
จุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วไม่หนีด้วยนะ
ยังนั่งรออยู่แล้วบอกว่าที่ทำแบบนี้

อยาก ไปอยู่ใน คุกจะได้มีเพื่อนคุยด้วยบ่มีถังแก๊สถังแก๊ส
แล้วพอตรวจสอบประวัติไปมาปรากฏว่า
เขาเป็นคนป่วยทางประสาทเคยติดยาเสพติด
แล้วคุณผู้ชมดูสิสภาพบ้านที่ถูกไฟเนี่ย
เผาไหม้ทั้งหลังเลยนะคะอยู่ในชุมชนรอบค่ายทหาร
บ้านพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุ
ที่อำเภอเมืองนครพนมนั่นเองนะคะ
ทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ทั้งปพอบตกุรุคุ
ก็ต้องระดมรถดับเพลิงเข้าควบคุม
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะถึงจะสามารถควบคุม
เพลิงที่ไหม้เอาไว้ได้แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งบ้านเอ่ย
ข้าวของเครื่องใช้เอ่ยเสียหายทั้งหมดนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคือร้อยตรีพงศิริภูภากร

ช่วงที่เกิดเหตุมีลูกชายวัยยี่สิบสามปีเป็นคนพักอยู่ในบ้าน
และพอตอนเกิดเหตุไฟไหม้อยู่เนี่ยนะ
เขาไม่ได้หนีไปไหนนั่งอยู่ข้างบ้านใกล้กับที่เกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามจนรู้ว่าตัวลูกชายวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเป็นคนวางเพลิง
ไปตรวจสอบก็พบว่ามีประวัติป่วยทางประสาท
เพราะว่าดื่มสุราดื่มของมืนเมาอย่างหนัก
แล้วก็เคยติดยาเสพติดมาก่อนคือป่วยแบบนี้มาสองปีกว่าแล้วค่ะ
พ่อกับแม่ก็พยายามนะที่จะเอาลูกชายไปตรวจรักษา

คุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายคนอื่น
ทีนี้พ่อแม่ก็เลยย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
ปล่อยให้ลูกชายอยู่กับพี่ชายอยู่กับญาติ

ไม่มีใครอยู่บ้านพี่ชายก็ไปทำงานในตัวเมือง
ก็เลยทำให้ลูกชายมีอาการกำเริบจิตหลอน

ประมาณสองปีสองปีได้ครับที่เขาเริ่มมีอาการประมาณนี้
เราก็พยายามรักษาพยายามดูแลไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งเขาเลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามผู้ที่ก่อเหตุ
ก็ยังยืนยันนะคะว่าเป็นคนลงมือเผาเอง
เพราะว่าเหงาอยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อน
อยากจะไปอยู่ในคุกจะได้มีเพื่อนคุย
แต่ว่าโชคดีนะที่ไฟไม่ได้ลามไป

เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ